ทุกผู้ชมครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพสองสามีภรรยาแล้วนะครับ
ที่ถูกคนร้ายเนี่ยยิงจนเสียชีวิตทั้งคู่
คนที่ก่อเหตุก็คือแฟนใหม่ของฝ่ายหญิง
แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยเขาอยากจะกลับมาคืนดีมาอยู่กับอดีตสามีนะครับ
พอมาเห็นก็ทำใจไม่ได้ ใช้ปืนยิงเขาเสียชีวิตทั้งคู่เลย
แล้วตัวเองก็หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะครับ
เช้าวันนี้นะฮะในขณะที่คนร้ายหนีไปแล้วยังจับไม่ได้เนี่ย
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพนายกัญญากับนางแพรวพันธ์
สองสามีภรรยาที่เลิกกันไปแล้วแล้วจะกลับมา คืนดีมาอยู่ด้วยกันอีกเนี่ยนะครับ Kiro.
ญาติได้นิมนต์พระไปทำพิธีสูดถอนเชิญดวงวิญญาณออกจากบ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็นำไป ไว้ที่จุดที่ทั้งคู่เนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
เพื่อให้เปิดทางให้ดวงวิญญาณออกจากบ้านไปสู่พบภูมิของตัวเอง
นี่นิมนต์พระมาทำพิธีนะครับ หลังจากเสร็จพิธี พระท่านก็เดินไป
จูงหุ่นฟางออกมาจากบ้าน แล้วนำขึ้นรถไปที่สาราหน้าวัดขมิง
เพื่อนำหุ่นฟางเข้าพิธีชาปนกิจตามความเชื่อของชาวบ้าน
ว่าหากมีเหตุร้ายลักษณะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ฆาตกรรมสะเทือนขวัญแบบนี้เพื่อความเป็นสุริมงคล
ชาวบ้านจะไม่ได้อาจจะได้ไม่ขวัญภาวะนะฮะก็ให้ทำพิธีแบบนี้
แต่ตอนนี้ชาวบ้านภาวะจริงนะครับเพราะว่าคนร้ายยังจับไม่ได้นะครับ
รู้แค่ว่าหลบเข้าไปในป่าในพื้นที่เนี่ย ถึงขั้นชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปหาของป่าเลยนะฮะ
เพราะมีชาวบ้านเคยเดินสวนแล้วก็บอกเขาถูกขู่เอาไว้ว่าถ้าไปบอกใครเนี่ยจะฆ่าให้ตาย
ส่วน สิบสามนาฬิกาวันนี้ญาติญาติของทั้งสองฝ่ายนะฮะคือนายกัญญากับนางแพรวพันธ์
เคลื่อนศพของทั้งคู่ ไปที่ป่าช้าบ้านแม่ขมิงนะครับ
นำศพวนรอบเมนสามรอบ แล้วนำศพนายกัญญาฝ่ายสามีขึ้นบนเมน
ส่วนศพของนางแพรวพันธ์นำไปวางที่เชิงตะกอน
เพื่อทำพิธีชาปนกิจนะฮะชาปนกิจทั้งสองศพพร้อมกันนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ส่วนการติดตามหาตัวคนร้ายคือในโพนะครับ
หลบหนีไปตั้งแต่ไปยิงเขาเสียชีวิตเมื่อคืนวันก่อน
เมื่อวานหาทั้งวันก็ไม่เจอนี่ในโพลนะฮะ
วันนี้ตำรวจสามสิบนายออกติดตามที่สรรเขาอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย
ห่างจากหมู่บ้านที่เกิดเหตุสี่กิโลเมตร
ใช้เวลาเดินเท้าไปสองชั่วโมง
ไปถึงเพลิงพักที่ในโพเคยสร้างเอาไว้ขณะออกหาของป่า
แต่ไม่เจอตัวแต่เจอร่องรอยการก่อไฟ
แล้วก็ไฟนี่ถูกดับไปแล้วนะครับ
ยุติค้นหาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะครับ
วันนี้ทางตำรวจสพวังชิ้นบอกว่าได้ส่งชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบลงพื้นที่ติดตามตัวในโพอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็จะได้บอกกับชาวบ้านแจ้งเตือนชาวบ้านให้ช่วยกันระวังตัว
หรือว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ชาวบ้านบอก เขาไม่ค่อยกล้าให้ข้อมูลกัน
เพราะในโพเนี่ยเคยขู่เขาไว้ เคยอาฆาตเขาเอาไว้กันนะครับ
ชุดสืบสวนของสพเมืองแพร่วันนี้ได้เข้าไปแฝงตัวอยู่กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
จะได้สืบสวนหาข่าวนะฮะตอนนี้กำลังเพิ่มกำลังในการกดดันในโพ ให้ออกมามอบตัว
ใช้สุนัขสงครามเนี่ยเข้าไปดมกลิ่นด้วยนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานคงได้ตัว
และขอให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้คนเลี้ยงวัวบนเขา เอาเสบียงออกจากที่พักให้หมด
เพื่อตัดการใช้เสบียงของผู้ต้องหาถ้าหลบอยู่คุณก็ไม่มีเสบียง
จะไปขโมยจากเขาก็ไม่ได้ให้เขาเอากลับให้หมดนะครับ
มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าระยะหลังมานี้นายกัญญาผู้ตายนะครับ
อดีตสามีของ ทางคุณแพรวพันธ์เขา มีเงินใช้มากผิดปกตินะฮะ
แล้วก็มักมีกลุ่มผู้ติดยาเสพติดจากต่างหมู่บ้าน ขี่จักรยานยนต์มาหาที่บ้านทุกวัน
ก็เลยไม่รู้ว่ามีเรื่องราวผิดปกติอะไรตรงไหนหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าทางแพรวพันธ์เนี่ยเขาก็อยากกลับมาคืนดีกับอดีตสามีนะครับ
พอนัดมากินข้าวกันในวันนั้นนั่งกินข้าวกันอยู่
ในโพตามมาเจอก็ยิงเขาเสียชีวิตเลย
ในโพนะครับตอนนี้ศาลจังหวัดแพร่อนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
สี่ข้อหาด้วยกันคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เรื่องของการพาอาวุธปืนการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็การใช้อาวุธปืนนะฮะ